มองขวาค่ะ นายกเรียบร้อยไหมคะ ภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์
นายกคะวันนี้วันเกิดวันนี้ครบรอบ๕ปีคศนายกจะพูดอะไรไหมคะ
คสชห้าปีค่ะ ครบรอบความสงบแห่งชาติครบรอบ วันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภา เอา
นายกจำ นายก ลืม สักนิดนึง ค่ะ สักนิดนึง การทำงาน สำคัญสิ ความ รู้สึก ความ รู้สึกห้าปี นิด นึงค่ะท่าน นายก อ้าว ไม่งั้นจะมีลุงตู่เหรอ อ้าว